มีเหตุร้ายเกิดขึ้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
คนที่เข้าไปเคลียร์สถานการณ์ที่สำคัญส่วนหนึ่ง
เหนือจากตำรวจแล้วก็คงจะเป็นกู้ภัย

มีคนเจ็บเพิ่มขึ้นค่ะก็คือกู้ภัย
เพราะว่ากู้ภัยไปกันสองหน่วย
แล้วก็มีปัญหากันซะเองค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อน
ในข่าวเลยยังไม่รู้เลยว่า

แล้วก็กู้ภัยก็มาอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
เพื่อที่จะช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

ก็คืออาสาร่วมกระตันอยู่
นะคะกับทาง อาสาสมัครกู้ชีพเทศบาลนครรังสิตค่ะ

ในคลิปเราจะเห็นว่ามีปากเสียงกันอยู่
กับอาสาสมัครกู้ชีพเทศบาลนครรังสิต

แล้วคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

คือสองฝ่ายก็มีปากเสียงกัน

ปลอกกระสุนเนี่ยกระเด็นถูกนายสุพนัท
อาสาอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากกล้องวงจรปิดที่ผู้สื่อข่าวเราไปได้มาจากที่เกิดเหตุตอนที่เอ่อเกิดเรื่องกันเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามี
แล้วจากนั้นเนี่ยจะมีรถของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูสองคันนะคะ
เป็นรถตู้กับรถกระบะนะคะสวนทางอืม
แล้วรถตู้เนี่ยก็จะวิ่งข้ามเลนขวางรถของ
รถ ของกู้ชีพเทศบาลนครรังสิตเนี่ย
รถของตุ๊กร่วมกตัญญูมาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็จะมีรถกระบะของร่วมกระตันยูอีกคันนึงมาปิดขวางเอาไว้
คือร่วมกระตันยูเนี่ยจะมีสองคันนะคะรถตู้คันหนึ่งรถกระบะคันหนึ่ง
หลังจากนั้นจะมีอาสาสมัครของร่วมกระตันยูสองสามคนลงจากรถเข้าไปทางฝั่งคนขับ

นายจตุพรเนี่ยเดินแยกออกไปในซอยข้างเนี่ยค่ะตรงจุดนี้แหละนะคะ
แล้วในจตุพรเนี่ยคนนี้ล่าสุดก็เข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อ้างว่ากลุ่มกู้ภัยคู่กรณีมาพูดจาหยาบคายกับเขาก่อน
ตัวเองก็เลยทักท้วงไปว่าเป็นอาสาถูกต้องนะแจ้งเข้าระบบเรียบร้อย
ที่จะมาช่วยเหลือคนเจ็บที่ยิงปืนเนี่ยเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีกันหลายคนค่ะ จากการขั้นตอน
จะรับเคสอะไรก็แล้วแต่คุณต้องแจ้งเข้าหนึ่งหกเก้าก่อนคุณถึงจะได้ว่าศูนย์ออกมารับคนเจ็บคนนี้ ใช่ไหมครับคุณมาปุ๊บปั๊บยกไปเงี้ยมันไม่ได้ระบบการแพทย์ฉุกเฉินแล้วเป็นการยกเอาเคสยกคนเจ็บประมาณนั้นไง อยู่ในระบบต้องโทรเข้าระบบหรือวอเข้าหาระบบแจ้งระบบก่อนว่าหนึ่งหกเก้าเนี่ยเรามารับคนเจ็บกระชากคอผมเลย ถามว่านาทีนั้นน่ะถ้าผมหัน
ไปแล้วแล้วผมโดนแทงอะผมตายไหมแล้วผมผมก็ต้องยิงปืนกับยิงป้องกันตัวเองก่อนเพราะอย่างน้อยข้างหน้าผมมีมีหกคนข้างหลังมีอีกสามคน
ถามว่าถ้าผมมีผมต้องยิงไหมผมก็ต้องยิงป้องกันตัวเองก่อน
นี่ก็คือให้การกับตำรวจนะคะแล้วก็ตำรวจตรวจสอบปืนแล้วก็
มีทะเบียนถูกต้องนะคะปืนที่เขาใช้เนี่ยแต่ว่าผิดเรื่องการพกพาแล้วก็การยิงยิงปืน
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะคะส่วนประเด็นการแย่งผู้ป่วยเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องเรียกทั้งสองหน่วยงานมาคุยกันอีกที
ไม่งั้นก็จะเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีกนะคะ
อุกอาจมากนะเพราะว่ากลางวันแสกด้วยนะครับ ค่ะ